คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันต่อนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่พระรูปหนึ่งท่านออกบินทบาทในพื้นที่ชุมชน
ปรากฏว่าไปเจอเจออะไรรู้ไหมคุณ
เจอพิษบูตัวเบอร์เริ่มเลยจะไล่ฟัดพระเนี่ยนะฮะ
และพระท่านต้องเอาตัวรอดอย่างไรให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับ
หนูหมาไล่กัดพระจีวงจีวรบาทกระจายเลย
โอ้โหพระท่านเนี่ยจีวรปลิวบาด
กระจายเลยนะคุณจีวอนหลุดลุ้ยเลยนะฮะ
ส่วนโยมผู้ชายคนนั้นก็พยายามเอาจักรยานกันหมาไว้
หมาก็ตัวเบอร์เริ่มเลยนะคุณนะหน้าตาค่อนข้างดุนะ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ถือไม้อะไรไว้กันหมาให้พระ
ให้คนเลี้ยงสุนัขโดยเฉพาะพันธุดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านให้ดีนะครับ
อย่าปล่อยออกมาเพ่นพ่านมันอันตรายกับคนอื่น
อย่างเหตุการณ์นี้อันตรายต่อพระที่บินทบาทด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สามมกราคมเจ็ดโมงเช้า
ช่วงเวลาที่พระรูปนี้ออกบินทบาทตามปกติ
ในหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีซอยสิบเจ็ด
ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
แล้วก็เจอเจ้าสุนัขพิษบูตัวใหญ่เนี่ย
มันไล่ฮะทั้งไล่เห่ากระจนใส่พระ
จนท่านวิ่งหนีล้มกลิ้งบนถนนเลย
ดูสิบาทเนี่ยอยู่คนละทิศละทางเลยบาทกระจายเนี่ยนะฮะ

เพราะดีมีโยมมาช่วยไล่สุนัขพิษบู
ให้สุนัขมันเข้าบ้านไปนะครับ
วันนี้ผู้สึกข่าวของเราเนี่ย

ก็คือหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีนะฮะ
ไม่พบสุนัขพิษบูตัวดังกล่าวแล้ว

ทีนี้เห็นผู้ชายเมื่อกี้เสื้อน้ำเงินฮะ
ที่เป็นโยมที่ช่วยไล่สุนัขพิษบูจากพระเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณลุงบุญสุทธิวงชมพูอายุห้าสิบเจ็ดปี

เห็นว่าสุนัขพิษบูกำลังไล่ทั้งเห่า
ทั้งจะกระโจนใส่ทั้งจะกัดพระสงฆ์อยู่
ทีนี้เลยคว้าจักรยานเข้าไปช่วยไล่สุนัขพิษบูนะครับ

แต่โอ้โหกว่าจะไปไล่ได้นะก็มารู้ทีหลังว่าพระท่านนี้ก็เจ็บ
คุณดูสินี่ถลอกปอกเปลือกตามเข่าไปหมดเลยนะครับ
ฟังเสียงของคุณลุงบุญสุทธิก่อนนะฮะ อันนี้คือรอยที่ ครับ ช่วยด้วยช่วยด้วย เราก็เลยคว้าจักรยานแล้วก็ มาอันนึง ไปเจอก็ กำลัง แบบบาด
ทางนึงนะ แล้วก็กับของกับข้าวถุงย่าม กระจายเต็มถนนหมด ก็มีแว่นตา ตอนนี้พานะทางกำลัง ลุ่มๆพอดีเราไปไล่หมามันก็ไป พอไปเสร็จมันก็ยังพยายามจะย้อนกลับมา

ก็มีคนออกมาดูตามหน้าบ้านเขา

แล้วก็ช่วยเก็บของเก็บอะไรให้ท่าน
พอเก็บเสร็จก็ถามท่านว่าเป็นไรป่ะหลวงพี่
ท่านบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เลยกลับ โอ้โห
ยังดีนะที่มีโยมคุณลุงท่านนี้
มาช่วยได้ทันนะฮะทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับพระทัศนะ

ที่ถูกสุนัขพิษบูไล่นะฮะ
พระท่านก็หนีตายบอกโอ้โหกลัวเหลือเกิน

เล่าให้ฟังบอกว่าปกติอัตมาก็เดินบินทบาทซอยนี้เป็นประจำ
ซึ่งก็มีพระสงฆ์รูปอื่นเดินบินทบาทเช่นกันนะครับ
แต่ไม่เคยเจอสุนัขพิษบูเลย
เมื่อวานตอนเช้าอัตมาก็เดิน

เห็นสุนัขไซบีเรียนนอนอยู่กลางถนน

แล้วจู่สุนัขพิษบูตัวนี้ก็วิ่งออกมาไล่

อัตมาก็ใช้ย่ามกันไว้
แต่ย่ามมันไม่ไหวหรอกคุณนะ
ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากญาติโยมนะครับ
และทีนี้ก็สะดุดล้มไอ้คุณ
จนได้รับบาดเจ็บตามเข่าตามอะไร
แผลที่เห็นไม่ได้ถูกสุนัขกัดนะ

อาตมาไม่ได้เห็นเพราะว่ารถมันบังอยู่ครับ
เดินเข้าไปแล้วรถมันจอดมันบังอยู่
แล้วมันมีไซบีเรียน

มันก็ลุกขึ้นมาเห่าก่อน

หมาพิษบูมันก็ออกมาออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไป
โดยขณะนี้ยังไม่มีเจ้าของสุนัขพิษบูตัวดังกล่าว
ติดต่อเข้ามาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็อยากฝากเอาไว้นะใครที่เลี้ยงสุนัขพันธุแบบนี้
เลี้ยงดูให้ดีนะถ้ามันหลุดออกมาเมื่อไหร่นะโอ้โหคนแถวนั้นจะอันตราย